คุณผู้ชมทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของคุณเจจักรินกันหน่อยนะคะ

ออกมาสารภาพความจริงกันได้หรือยัง
ระหว่างคุณแตงโมกับคนนี้

เป็นรูปรูปคุณแตงโม

หนูไม่เคยเล่นยาไม่กินเหล้า

หนักเหมือนคนเล่นยาหนัก
หนูเสียตังค์เสียเวลารักษามาเป็นสิบปีจนตอนนี้

ทั้งหมดเกิดจากครอบครัวแต่ไม่สำคัญเท่าเรื่องการถูกกระทำจากสังคม
ค่ะ คุณผู้ชมในแชทเนี่ยสรุปใจความได้คุณเจจักรินบอกแบบนี้นะคะ
คือ เหมือนคุณแตงโมมีการพิมพ์ถามใครบางคนว่าหลอกไปเล่นยา
หรือหลอกไปทำไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ตั้งแต่เธอยังอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
ก็จำได้ใช่ไหมคะว่าก่อนที่จะมาลงเรือสปีดโบ๊ท

แล้วแชทนี้คุณเจจักรินบอกว่า
คุณแตงโมคุยกับคนปริศนานานเป็นชั่วโมงเลยนะคะ
ลักษณะคือเหมือนอีกฝั่งหนึ่ง
เตรียมการไว้ก่อนแล้วหลอกให้คุณโมเนี่ย
ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวฟังจากเจ้าตัวเล่านะคะ
ทำไมผมเชื่อว่าโพสต์นั้นคือโพสต์จริง

โพสต์นั้นยาวกว่านี้ครับ ยาวเป็นชั่วโมง คุยกันตั้งแต่ เท่าที่จับเวลาได้นะฮะ
เอาเป็นว่าผมรู้แล้วกันนะครับและรู้ด้วยว่าคุยกับใคร
ถึงใครนะครับ คุยถึงใครนะครับ คุยถึงใคร
เมื่อผมอ่านตอนแรกผมก็งงกับการอ่านนะนะครับ ผมตัดสินใจอยู่นานมาก
สิ่งหนึ่งที่เขียนในนั้นก็คือการเข้ากลุ่มปาร์ตี้
การเข้ากลุ่มปาร์ตี้ ปาร์ตี้นั้นมีใครบ้าง อะไรบ้างนะครับ
และเกิด การเตรียมพร้อมเตรียมตัวที่จะทำ
นั่นคือการวางแผนล่วงหน้า นั่นคือการวางแผนล่วงหน้า
มันยังไงปุ้ยมันยังไงไหนเล่าสิปุ้ย
ก็พยายามบอกแบบนี้บอกว่าไอ้แชทเนี่ยเป็นการแชทคุย
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยคุณเจจักรินอ้างว่าเป็นคุณแตงโม
อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายบุคคลปริศนา
ซึ่งคนที่แคปมาให้เนี่ยก็เป็นผู้หวังดี
แคปบทสนทนานี้มาให้คุณเจจักริน
แล้วคุณเจจักรินก็เชื่อเต็มที่เลยเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่านั่นคือ
แชทที่มีการคุยระหว่างคุณแตงโมกับคนปริศนาจริง
ลักษณะคืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะ
หลอกไป มีการเตรียมการไว้ก่อนว่าจะพาไปเที่ยว

แล้วพี่ถามนิดนึงเนี่ยเจจักรินเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นการแชท
แล้วเราเชื่อได้ไหมปุ้ยว่ารูปนี้เป็นสิ่งที่คุณตังโมเล่นเองจริง
คือคุณเจบอกว่าอันนี้เป็นแชทที่คุยก่อนก่อนที่จะไปลงเรือสปีดโบ๊ท

ทีนี้ก็ต้องไปตรวจพิสูจน์ต่อว่าอันนี้เป็นจริงหรือเปล่านะคะ
คุณแตงโมใช้ชื่ออินสตราแกรมว่า

แล้วก็รูปอะรูปนี้เลยถ้าคุณผู้ ชมไถมือถืออยู่นะใช่เลย
น้องปุ้ยกำลังถ่ายอยู่เออเหมือนจริง
แล้วรูปเดียวกันแต่ถามว่าถามว่าเราจะสามารถเอารูปนี้
แล้วไปตั้งชื่อนี้ได้อีกไหม

ได้เหมือนกันฉะนั้นเราก็ยังสรุปไม่ได้ว่า
ฝั่งซ้ายของแชทเนี่ยใช่ของคุณแตงโมหรือเปล่า
แต่ว่าคุณเจบอกว่าคืออยากให้คนเก่งเนี่ยนะ
ช่วยกู้ไฟล์นี้มาหน่อยการพูดคุยเนี่ยค่ะ